จงอางที่นั่น

จงอางตัวนี้มาพร้อมกับความเชื่อเลยนะ

เสียงที่คุณได้ยินคุณได้ยินเสียงด้วยไหม

เสียงการสวดมนต์เสียงพระสวด
แล้วดูงูจงอังตัวนี้มันแผ่แม่เบี้ยมาฟังพระสวด
มันเหมือนกับร่วมสวดมนต์อย่างนั้นด้วยเลยหรือเปล่าคะ

หมายถึงงูเหรอคะดิฉันน่ะนิ่งเลยตกใจ
กลัวงูมากจริงแล้วงูก็นิ่งด้วยต่างคนต่างกลัวกัน
นิ่งมากทั้งคู่คุณคะไม่ขยับขยื่นไปไหนเลยหมายถึงงูนะตอนนี้นะ
นี่เกิดขึ้นที่วัดป่านันทบุรีอำเภอเมืองน่าน
ซึ่งเป็นวัดธรรมยุทธนิกายนะคะสายลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตค่ะ
มีการเจริญพุทธมนต์กันอยู่ตอนนี้ในวัด แต่พอสวดถึงบทรัตนสูตรเท่านั้นล่ะคุณ

จู่เนี่ยเจ้างูจงอางตัวนี้มันเป็นงูจงอางสีขาวคุณสังเกตดีนะ

งูจงอางสีขาวขนาดใหญ่และตัวยาวมากตัวนี้ก็เลื้อยขึ้นมาบนสาลา
นี่คุณบทรัตนสูตรนี่เป็นบทศักดิ์สิทธิ์นะ

เขาจะสวดช่วงนี้เพื่อเป็นการเหมือนกับว่าเชื่อว่าจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้
ต้องแล้วงูก็ขึ้นมาเนี่ยฟังด้วยความสงบนิ่งแบบนี้

ตะลึงกันไปหมดเลยทายกทายิการ่วมสวดมนต์อยู่ก็ตกตะลึงกันไป
แต่งูตัวนี้คุณสังเกตดูนะมันไม่ได้มีท่าทางที่มันดุร้ายนะ
แต่ว่ามันมีแบบคุณเห็นไหมมันผงกหัวเป็นบางจังหวะ
เหมือนแบบสาธุอย่างนี้

สันนิษฐานกันว่าเอ๊ะหรือว่างูตัวนี้เนี่ยจะเป็นพญานาคหรือเปล่า
เป็นบริวารของพญานาคมาร่วมพิธีสวดรัตนสูตรหรือเปล่า

ซึ่งก่อนการสวดมนต์บทนี้นะคะ
ก่อนการสวดมนต์บทนี้จะจบลงไป
งูจงอางเผือกตัวนี้ก็เลื้อยหายไปเลยแบบนี้

คุณดูสิคนลุกเลยอะมันไม่ได้มาทำอันตรายคน

เหมือนมาฟังบทสวดพอจบปั๊บ

เป็นงูที่สโลไลฟ์มากเลยนะ
ใช่คือเราเคยได้ยินแต่เรื่องเล่าใช่ไหม

จากการเล่าสู่กันฟังของพระเกจิ

นี่เป็นภาพที่เพิ่งเคยเห็นพร้อมกันนะคุณผู้ชม
แต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องย้ำคุณผู้ชมแหละ
ว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้าน
หรือว่าของแบบว่าลูกศิษย์ที่เขาเห็นกันอยู่ว่าภาพมันเป็นแบบนี้

จริงแล้วเนี่ยอาจไม่แน่ใจนะว่าสัตว์เนี่ย
อาจจะรู้ก็ได้ว่าเฮ้ยอันนี้คือพระสวดมนต์

ทำนองมันอาจจะทำให้แบบเข้าหูสัตว์ได้ง่าย
แล้วมันทำให้มันสงบมันก็เลื้อยไป

คุณมันเป็นเรื่องที่แบบไม่น่าเชื่อ